ที่ระยองนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงกลางดึกเลย

คือมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านสภาพคือร่างกายเขียวช้ำ
เต็มตัวเลยนะคะบอกว่าแม่นี่แหละทำร้ายเธอ

ขวบนะคะมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองรับแจ้งจากชาวบ้านว่า

ร่างกายเนี่ยฟกเขียวช้ำเนี่ยนะคะ
ฟกช้ำหนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านกลางดึก
ที่ถนนสำริดซอยหนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยอง
และขอให้ช่วยทำการตรวจสอบให้หน่อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเลยประสานไปที่ตำรวจด้วยนะคะ
สภ.เมืองระยองมาตรวจสอบเหตุการณ์
พอมาถึงค่ะก็มาเจอเนี่ยน้องวัยแค่ห้าขวบ
ดูสิ นะคะชาวบ้านเขาช่วยเหลือนำตัวมานอนที่บ้าน

เบื้องต้นพบว่าตามเนื้อตัวน้องเนี่ยเป็นแนว
เมื่อสักครู่ก็เห็นนะแล้วก็รอยเขียวช้ำทั่วตัว
คืออย่างนี้ไม่ได้แค่ตีเบาแน่นอน

ยายามสอบถามเด็กว่ามาจากไหนยังไง
ซึ่งช่วงแรกเนี่ยคือน้องยังไม่ยอมพูดนะคะได้แต่นิ่งเงียบ
นี่นะหนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร อยู่ห้องไหนลูก

บอกว่าเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนนี่แหละ
จังหวะที่กำลังขี่จักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
มาเจอน้องคนนี้ยืนอยู่ในมุมมืด
พยายามจะโบกรถที่วิ่งผ่านในลักษณะขอความช่วยเหลือค่ะ
เนี่ยเด็กห้าขวบคือพยายามจะขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยจอดรถจักรยานยนต์สอบถาม
เด็กบอกว่าขอให้ไปส่งที่น้ำคอก
เพราะถูกแม่ทำร้ายเลยหนีออกจากบ้านนี่คือเด็กพูดนะ
ทีนี้เขาก็เห็นได้ค่ะว่าตามตัวของน้องเนี่ยมีรอยเขียวช้ำ
ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวเด็กไปพักคอยที่เจ้าหน้าที่
ที่บ้านก่อนและพยายามถามเด็กอยู่ว่าบ้านอยู่ที่ไหน
แต่เด็กไม่ยอมบอกแล้วยังอยู่ในอาการตื่นกลัวค่ะ
เนี่ยค่ะท้ายที่สุดแล้วคือทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ช่วยกันปลอบใจนะคะปลอบน้องอยู่นานแล้วก็สอบถามน้องอีกครั้งหนึ่งว่า
ชื่ออะไรน้องเลยบอกว่าชื่อบรี๊ดเรียนอยู่อนุบาลสามโรงเรียนปากคลอง
อำเภอเมืองระยองบอกคุณครูด้วยว่าชื่อครูสาครูเล็กนะ
แล้วเธอหนีออกจากบ้านมาเพราะถูกแม่ทำร้าย
แต่เด็กก็ยังไม่ยอมบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนกลัวจะถูกส่งกลับบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่นะคะพาเด็กไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย
อันนี้จังหวะที่พาไปซื้อของกินนะคะ และก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลระยอง
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลตรวจกันอยู่นะคะ
แล้วก็ต้องประสานทางด้านของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมารับไปช่วยเหลือดูแลเอาไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ก็สอบสวนอย่างละเอียดด้วย
ถ้าพบว่าใครที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
จะนำตัวมาสอบปากคำว่ามีการทำร้ายร่างกายเด็กหรือไม่
แล้วก็จะมีการช่วยกันดูแลเด็กต่อไป
ล่าสุดมีข่าวเข้ามาค่ะว่านางนพนาเจริญธรรม

ประสานกับทางโรงพยาบาลระยอง
ให้นำเด็กไปรักษาด้วย
เพราะว่าเด็กถือว่าบาดเจ็บตามร่างกาย
ที่สำคัญคือมีอาการซึมหวาดกลัว
อันนี้เป็นผลกระทบด้านจิตใจตรงเลยเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ดูแลทั้งร่างกายและก็จิตแพทย์เด็ก
ดูแลด้านจิตใจจะได้อาการดีขึ้น

แล้วก็มีการประสานกับตำรวจสพเมืองระยอง

หลังจากที่พบเด็กถูกทำร้ายอะค่ะตำรวจเขา
กำลังเร่งติดตามตัวผู้ปกครองของเด็กเบื้องต้น แล้วก็ตอนนี้ประสานคัดทะเบียนราษฎร์จะได้ทราบว่าเด็กนี่อยู่กับใครนะคะะเดี๋ยวมีความคืบหน้า
ติดตามกันต่อนะคะเรื่องนี้ค่ะ อืมแต่เชื่อนะคะว่าหลังจากเจ้าหน้าที่อู้เนี่ยตัวนิดเดียวถ้าเจ้า หน้าที่ทราบนะว่าน้องเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนยังไงอะ ใช่
ก็คงต้องตามกันต่อนะว่าการส่งน้องกลับไปเนี่ย

แล้วจะกลับมาเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่า
โอ้โหตัวแค่นี้แต่บอกได้ทุกเรื่องเลย
แสดงว่าเขารู้หมดทุกอย่างเลย นะคะ ค่ะ